คุณผู้ชมค่ะพูดถึงประเพณีลอยกระทง
ก็ถือว่าเป็นประเพณีโบราณที่สืบสารกันมาอย่างช้านานแล้วนะคะ
ชาวล้านนาเขาเรียกอีกชื่อนึงว่าประเพณียี่เป็งนั่นเองใช่ไหม
เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราพาไปที่จังหวัดลำพูน
เด็กเนี่ยค่ะกำลังช่วยกันประดิษฐ์ผางประทีบเลย
ถือว่าเป็นการใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์
แล้วก็เป็นการช่วยให้เด็กหารายได้ระหว่างเรียนได้ด้วยนะคะ
ที่เห็นในภาพในปกติผางประทีบจะทำมาจากดินเผาอะไรใช่ไหม
ถ้วยดินเผา เหนียวต่างใช่ไหม
แต่ว่าจริงแล้วเนี่ยนะคะเดี๋ยวนี้เขานำเศษวัสดุเหลือใช้
ประดิษฐ์อย่างเช่นพวกกระป๋องน้ำอัดลมอย่างนี้ค่ะ
ก็นำมาประดิษฐ์เป็นผางประทีบสำหรับลอยเป็นพุทธบูชา
ในช่วงเทศกาลยี่เป็งแบบนี้ได้เช่นเดียวกัน

นายผลขัดทาผู้อำนวยการโรงเรียนเขาบอกว่า
โครงการนี้นะคะสอนให้เด็กที่จะเติบโตเป็นผู้ใหญ่ในอนาคต
มีประสบการณ์มีความรู้จากการประดิษฐ์งานฝีมือ
จากการทำผางประทีบของชาวล้านนา
ซึ่งในประเพณีลอยกระทงหรือว่ายี่เป็งเนี่ยนะคะ

โดยประชาชนก็ที่จะไปเที่ยวงาน
ก็จะซื้อหากันแบบไปจุดด้วยนอกเหนือจากการลอยกระทงแล้วนะคะ

ดังนั้นก็เลยให้นักเรียนกับคุณครู
ร่วมกันประดิษฐ์งานฝีมือแบบนี้
จำหน่ายหารายได้ระหว่างเรียนอีกด้วย

ใช่ค่ะคือในสมัยโบราณเขาก็เชื่อกันว่า
จากการลอยกระทงแล้วการลอยจุดผางประทีบแล้วลอยไปเนี่ย
เป็นการจุดเพื่อบูชาพระเจ้าห้าพระองค์นั่นเองนะคะ
เราก็จะเห็นว่าวิถีชีวิตของชาวล้านนาในสมัยโบราณเนี่ยเกี่ยวข้องกับการทำผางประทีปทั้งสิ้นเลยนะคุณผู้ชม อย่างเช่นการรำฟ้อนผาง อันนี้ก็เป็นการบ่ง อืม
วิถีชีวิตของคนในสมัยโบราณของชาวล้านนานะคะว่า
ผางอยู่ในชีวิตประจำวันของเขาจริง
แล้วเขามีความเชื่อว่าแสงสว่างจะทำให้ชีวิตเราสว่าง

ค่ะแล้วก็เด็กนะก็นำวัสดุธรรมชาติ
ที่เรียกว่าไม่ได้ใช้แล้ว

เออดี มาก เลย น่า สนใจนะจริงไม่ใช่ว่า

เดี๋ยวนี้ก็มีวิธีการแตกต่างกันออกไป

ใช่ค่ะเป็นอีกหนึ่งเรื่องราวดี